ใกล้ตัวจริงๆใกล้ตัวเพราะอะไร ตอนนี้ช่วงยื่นภาษีกันแล้ว
แต่ก็มีมิจฉาชีพมานะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องเตือนกัน
ส่วนเรื่องนี้ก็ใกล้ตัวแฟนข่าวไทยรัฐทีวีแน่นอน
เพราะว่าเป็นเรื่องของการถูกลอตเตอรี่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง
ใครที่เตรียมนะเตรียมจะรับโชคถูกลอตเตอรี่ต้องรู้ไว้เลยคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สิบสาม มีนาคม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยเขาจะให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าไปถึงบ่ายสามโมง
พักเที่ยงก็ไม่หยุดนะไปได้เลยตอนเที่ยงก็ยังได้
ยกเว้นแค่วันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
โดยกำหนดให้ผู้โชคดีสามารถไปขึ้นรางวัลได้ไม่เกินครั้งละ สามสิบ ใบ
ขึ้นได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งแล้วก็พวกสลากที่ถูกอายัดหรือว่าสลากชำรุดอันนี้ก็ไม่ได้
โดยเงินรางวัลจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเท่านั้นครับแต่ละครั้งเนี่ยจะโอนได้ไม่เกินสองล้านบาท
และเรื่องนี้ต้องเตือนกันนะครับ อย่าได้หลงเชื่อชนะมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงให้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เป็นเท็จ
เพื่อจะขอคืนภาษีอะโดยมิจฉาชี เอ่อ มิจฉาชีพครับเขาจะทำหน้าที่รวบรวมเลขบัตรประชาชน
นำมายื่นแบบและขอคืนเงินภาษีอันเป็นเท็จและจะมาขอเงินส่วนแบ่งเป็นค่าดำเนินการด้วยไอ้พวกนี้มิจฉาชีพ
เรื่องนี้หากกรมสรรพากรตรวจพบเนี่ยจะถูกระงับการคืนเงินครับเรียกให้นำส่งเอกสารเพิ่มเติมแล้วยังมีโทษความผิดตามมาตราสามสิบเจ็ดแห่งประมวลรัษฎากร
มีโทษจำคุกสูงสุด เจ็ด ปีครับ ปรับสูงสุด สองแสน บาท และอาจจะเสี่ยงถูกมิจฉาชีพนำข้อมูลไปสวมรอยทำธุรกรรมทางการเงินได้
โอ้โหโทษสักขนาดนี้อย่าเสี่ยงทำจะดีกว่านะครับ
และเรื่องสุดท้ายต้องเตือนกันครับเรื่องของสภาพอากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยา
แจ้งเตือนให้ระวังพายุฤดูร้อนระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ มีนาคมใน สามสิบห้า จังหวัด
เป็นผลมาจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน
แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ครับ
รวมทั้งคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกคลื่นเข้าปกคลุมภาคเหนือ
ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยยังมีอากาศร้อนครับ
ลักษณะแบบนี้นะจะทำให้ภาคเหนืออีสานกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
และภาคตะวันออกด้วยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ครับ
ขอให้คนในพื้นที่ที่บอกไปเฝ้าระวังอันตราย
และติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ